พาไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ มูลนิธิไทยรัฐได้ส่งมอบอาคารเรียนปฐมวัยกำพลวัชรพล ให้แก่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบเจ็ด ที่จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมครุภัณฑ์รวมมูลค่า สอง ล้านบาท ให้เป็นประโยชน์ทางการศึกษาแก่เยาวชนชาวสิรินธร
นายพยมชินวงศ์รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานในพิธีรับมอบอาคารเรียนปฐมวัยกำพลวัชรพล ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบเจ็ด พร้อมด้วยครุภัณฑ์รวมมูลค่า สอง ล้านบาท
มีนายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัด นายมานิตสุขสมจิต กรรมการบริหารมูลนิธิไทยรัฐ และบรรณาธิการอาวุโส
นายมานิตสุขสมจิต กรรมการบริหารมูลนิธิไทยรัฐ และบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐบอกว่า
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐซึ่งเป็นองค์กรธุรกิจด้านสื่อสารมวลชน
เห็นถึงความสำคัญของการศึกษาของชาติ
โดยเฉพาะในระดับประถมศึกษา ซึ่งส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในถิ่นธุรกันดาร
เพื่อให้เยาวชนได้มีการศึกษาเล่าเรียนทัดเทียมกัน
จึงได้สนับสนุนงบประมาณสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ในภูมิภาคต่างทั่วประเทศจำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง โรงเรียน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
ซึ่งปัจจุบันมีนักเรียนกว่า สามหมื่น คน
จากนโยบายนี้จึงได้สนับสนุนงบประมาณ
เพื่อก่อสร้างอาคารเรียนเพิ่มเติมให้แก่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ที่จำเป็นและขาดแคลนเพื่อจะได้เป็นประโยชน์
ต่ออนาคตทางการศึกษาของเยาวชนไทยต่อไป